ตั้งนานแล้วนะทุกผู้ชมครับไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับผู้หญิงคนนี้นะครับ
เมื่อคืนนี้ตอนตีหนึ่งขี่จักรยานยนต์มา แล้วย้อนสอน พาเหล็กกั้นต่าง
แล้วตกลงไปในไซส์งานก่อสร้าง นี่ฮะเขาเป็นไซต์งานก่อสร้าง
ริมถนนรัชดาพิเศษท่าพระนะครับก่อนถึงซอยรัชดาท่าพระเจ็ดทับหนึ่ง
ที่เขตธนบุรีกรุงเทพและด้านล่างนี่โอ้โหน้ำทั้งนั้นเนี่ยฮะ
มีแบรีเออร์อะไรอยู่แล้วนะครับตรงฟุตปาดนะครับ
ผู้รับเหมาก่อสร้างเขาจะตรวจสอบระบบท่อประปา ทุกคืนอ่านี่นะ
แต่เมื่อคืนนี้จักรยานยนต์ของผู้หญิงคนนี้
เอาสลิงไปแล้วก็ นี่ฮะเอาเปรย์ก็นำตัวขึ้นมา ในสภาพ เปรอะเปื้อนไปด้วยโคลน
หมดเลยนะครับ ใช้เครนผูกติดสายสลิงเอาอุปกรณ์โรยตัวช่วยขึ้นมานะฮะสูงหกเมตร
นะครับ ใช้เวลาอยู่หนึ่งชั่วโมงกว่าถึงนำขึ้นมาได้
ผู้หญิงคนนี้ ชื่อนางกัลยาณีนะครับอายุห้าสิบห้าปี ก็ได้รับบาดเจ็บ
โชคดีที่เขาทำงานกันอยู่ด้วยนั่นแหละเขาก็เลยช่วยกันขึ้นมาทันนะฮะ
คุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
พบว่าพื้นที่ก่อสร้างตรงนี้ ถ้าตอนกลางวันจะปิดฝาแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ
เห็นไหมฮะ นี่ รถก็จะสัญจรผ่านไปมานะครับ ส่วนผู้ที่เห็นเหตุการณ์เมื่อคืนคือป้านวลนะ
ป้านวลบอกว่าจุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นบ่อบ่อของไซต์งานก่อสร้าง
ที่เขาจะดูแลเรื่องของท่อประปาที่อยู่ใต้ดิน
ก่อสร้างตรงนี้มานานเกือบปีแล้ว ทุกวันนะ ช่างเนี่ยจะมาปิดตอนสี่ทุ่ม
เพื่อเปิดบ่อ จะมาเปิดตอนสี่ทุ่มเพื่อลงไปทำงาน
แล้วตีสี่จะปิดบ่อ เพื่อให้รถสัญจรได้ตามปกติ
เป็นแบบนี้ทุกคืนนะมาเปิดตอนสี่ทุ่มปิดตีสี่
แต่ระหว่างที่เปิดบ่อเพื่อทำงานเขาจะมีพวกสัญญาณเตือนเหล็กกั้น
เออร์ต่างเอามากั้นเอาไว้ เมื่อคืนนี้ตอนตีหนึ่งไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
เพราะว่าจักรยานยนต์คันนี้ที่ขี่มาเนี่ยขี่ย้อนสอนมาด้วย
ขี่ย้อนสอนมาแล้วก็ฝ่ากรวยฝ่าที่กั้นที่แจ้งเตือนแล้วตกลงไปในบ่อเลย
คือเขาย้อนทางด้านนู้นมา
ลักษณะที่เอาขึ้นมาตอนนั้นเราก็ไม่รู้ว่ามีอาการมึนเมาอะไรหรือเปล่า
อันนี้เราไม่ทราบเพราะว่ามันขึ้นปุ๊บมันก็รีบเขาก็รีบ
ขึ้นไปเลยใช่ไหมเราก็ไม่ได้เข้าไปยืนใกล้อะไรอย่างนี้
ที่ตั้งนี่มันคือคนทั่วไปสามารถมองเห็นแล้วก็ปลอดภัยต่อ
พอพอ เพียงพอแล้วแต่นี่คือเขาย้อนมาเองแล้วอาจจะ ไม่ทราบ อ่านี่เราไม่รู้ ไม่ทราบ อ่า
อยู่โรงพยาบาลนะฮะสนบุคโลบอกว่า

ได้เชิญตัวหัวหน้าคนงานไซส์งานก่อสร้างตรง

คนงานทำงานตามปกตินะครับ

มาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งมีแผงกั้น
อยู่แล้วมีไฟแจ้งเตือนอยู่แล้วเพราะเจ้าหน้าที่ทำงานอยู่
ผู้หญิงคนนี้ขี่จักรยานยนต์ฝ่าแผงกั้นแล้วก็ตกลงไปเลยฮะ
ค่ะ เพราะมันไม่มีอะไรปิดปากท่ออยู่แล้ว
ฝ่าแผงกั้นเข้ามาก็ตกลงไปเลย คนงานก็เลยต้องช่วยกัน
เอาตัวขึ้นมาคนเจ็บยังอยู่โรงพยาบาลนะครับ
ท่านผู้ชมครับ ส่วนเรื่องที่ว่าใครประมาทไม่ประมาท
ใครผิดใครไม่ผิดอย่างไรเดี๋ยวต้องรอสอบสวนขยายผลกันต่อ